กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งนะครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ผมภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันคือเวลาเราเราคิดว่าเราเป็นเพื่อนไปคุยกับ
ศิลปิน เรามอบความเป็นเพื่อนให้ก่อน คือเราเริ่มให้อะไรบางอย่างเขาก่อน คือเราเริ่มให้ความรักคนก่อน พอเราเริ่มให้ความรักคนสิ่งที่เราได้รับกลับมามัน มันเจ๋งมากแล้วคุณผู้ชม คือเราได้ความรักนั้นกลับมา และสิ่งที่ เราคุยกันระหว่างเพื่อนคือ เราได้เรื่องราวที่มันมาจากก้นบึ้งของหัวใจของเขา เราเลยตั้งชื่อช่วงนี้ว่าช่วงเปิดใจ

น้ำตาไหลเลยทีเดียวครับ ไปชมครับ แล้วอย่างเด็กๆก็ต้องชอบกินขนมดิเพื่อนๆมีกินขนมบ้างไหม

ใช่อยากกินไข่ทอดไข่ต้มแต่ว่าแม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อให้กิน
แต่แม่ก็จะห่อตะกบขาเดียวให้แล้วก็ไป โรงเรียน เออ

จริงๆค่ะแล้วก็ ตัวเดียวแล้วก็มีปลาปิ้งกบ

แต่ได้อยากได้ยินอะ
จริงเราไม่เคยพูดด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆเราเรารู้กันอยู่แล้วจริงๆนะ
จริงๆแล้วแบบเป็นคนขี้อายอยู่แล้วยิ่งหนูเป็นคนไม่ค่อยแสดงออก
จะแสดงออกด้วยความที่แบบ เออเราเราเราสร้างกำลังใจให้กัน

เอื้อยบ่มีหยังเอื้อยเฮ็ดซุมื้อนี้เอื้อยเฮ็ดเพื่อโตกับแม่ โอ้มาแล้ว
เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติครับ
เนาะ ย่าเราทำได้ย่า

และเชื่อว่าความเป็นคนดีและความเป็นคนยอดเยี่ยมของ
ความจริงใจความน่ารักครับ อันนี้แหละครับ
แม้กระทั่งความถ่อมตัว จะทำให้เราอยู่ต่อไป
หนึ่งค่ะ

เป็นยังไงครับ ไม่ใช่แค่ดอกอ้อก้านตอง ร้องไห้นะครับ
ผมเองที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสนทนาหรือว่าอยู่ในระหว่างบทสนทนา

ชมแล้วก็น้ำตาไหลตามครับ

เป็นศิลปินเบอร์ใหญ่ระดับประเทศ

ศิลปะวัฒนธรรมของทุกๆภาค

มุมมองก่อนที่ผมเคยจะสัมภาษณ์พี่เอกชัย

แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้สัมผัส

แล้วก็มีความรักเป็นห่วงน้อง

โดยที่ เขาไม่ได้คาดหวังจากเราครับ

ผมเห็นพี่เอกอะที่มีวันเนี้ยมันจ

ผมผมถ้าเกิดผมมองพี่เอกแบบนี้ทั้งวัน

แล้วว่าพี่เอกยิ่งให้แล้วพี่เอกยิ่งได้พี่เอกยิ่งให้พี่เอกยิ่งได้
มันเป็น มันบอกไม่ถูกบ่อยแต่ว่ามัน มันต้องมาจาก จากข้างในอะ

สิ่งหนึ่งที่พี่จำได้ว่า พี่ไม่เคยเอาตังค์ไปให้คนแล้วพี่เอากล้องถ่ายรูปไปแล้วก็ถ่าย
แล้วก็ยืน พี่ไม่เคยทำแบบนั้น อ่า
แต่สิ่งที่พี่ทำให้มาทุกคนรู้ครับว่า ว่าพี่ได้ให้อะไรได้ทำอะไรอย่างแม่เหมือนกัน
เราออกทีวีแล้วเราจะพูดจาให้แบบ หาสรรหาคำพูดให้มันเพราะเพราะแบบไหนก็ได้
ดีแบบไหนก็ได้ คุณได้รับรางวัลลูกกตัญญูแล้วไงอะ
แล้วคุณได้ ได้ดูแลตรงนี้แล้วหรือยังได้ทำตรงนี้แล้วหรือยัง

นึกขึ้นมาได้ว่าตอนเด็กๆเราไปดูลำตัด แล้วไปดูพ่อหวังเต๊ะ
ดูชินกรไกรลาศเล่นกับแม่ขวัญจิต เอ๊ะทำไมเราจำได้ว่า
โอ้น้องสาวจ้าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขากัดขาของพี่ได้
โอมาเถอะนะก็ไล่แม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่
คนไหนถ้านึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ของเขาขยับเข้ามาไวๆแต่ผมขยับ ขยับขยับขยับขยับเข้ามา
ด่าว่า เพลง ร้อง เพลงพวกนี้มันเหมือนกับทองคำที่แตกกระจายอยู่บนพื้นดิน
ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีรูปร่างที่ชัดเจนแน่นอน แล้วผมไปเก็บเอาวัฒนธรรมเหล่านั้น
มาร้อยมาหลอมแล้วมาเป็นสร้อยเส้นใหม่เป็นแบบรุ่นใหม่ให้เด็กรุ่นใหม่ใส่
ผมไม่ควรจะได้รับการปรบมือมากกว่าคนไทยที่เกิดมาแล้วร้องเพลงไทยไม่ชัดหรอกเหรอ
อืม อืม ถูกไหม ผมถามพี่บวยว่าวันนี้คุณเป็นคนไทยเลยว่าประเทศไทย
ชาเชื่อท้าย ประเทศ มึงเหรอ
พี่เอกชัยเจ๋งมากในความรู้สึกของผมนะครับผมได้พูดคุยในครั้งนั้นผมได้ชีวิตอยู่กับพี่เอกชัย
ผมได้มุมมองชีวิตอีกเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ มาอีกหนึ่งท่านครับ
เป็นเรื่องราวของพี่เจนเจนครับ เจ้าของบทเพลงต้องสู้
พี่เจิงเจินเปิดเผยกับเราเป็นที่แรก เพราะว่าเราไม่ได้พูดเองนะครับ
เราได้ยินจากปากพี่เจนเจนว่าไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครที่ไหนเลย
คุณพ่อของพี่เจนเจนเป็นทหาร แต่สิ่งที่พี่เจนเจน
เวลาเราพ่อเป็นทหารแล้วลูกเป็นแบบเนี้ย พี่เจนเจนคิดเสมอว่าเขารู้สึกกดดันตัวเอง
เขารู้สึกไม่มีความสุข แต่เชื่อไหมครับว่า วันหนึ่งเขื่อนก็พังทลายลงด้วยคำพูดของพ่อ
ไปฟังนะครับว่าคุณพ่อของพี่เจนเจนพูดว่าอะไร
บ้านเป็นทหาร เจอทหารออกออกกำลังกายทุกเช้า วิ่งกันเป็นกองร้อยทุกเช้า
พ่อเป็นทหาร เขาเคยพูดครั้งหนึ่งเมื่อนานนานมาแล้วเมื่อตอนที่เอ่อทำทำอัลบั้มใหม่
เขาบอกว่าเป็นอะไรไม่ว่าแต่ขอให้เป็นคนดี อื
มันเติมเต็มยังไงพี่จันจันครับ

เหมือนเรามีความรู้สึกว่า

แล้วบางทีก็ ด่าลับหลัง

ที่เขาไม่ได้เป็นคนในครอบครัวเราเนี่ย

พี่เจนเจนได้ฟังคำพูดของพ่อที่บอกว่า

พอเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามัน มันปลดทั้งหมดของพี่จันเจินเลย

ต้องการ ให้คนที่รัก เข้าใจเรา
แล้วก็ความเข้าใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากที่จะมนุษย์ที่จะมอบให้แก่กัน

ช่วงหน้าเราจะมาฝากกันในเรื่องของคนสู้ชีวิต
ใครที่กำลังท้อแท้ใครหมดหวังใครไม่มีกำลังใจ

แล้วก็ทิ้งท้ายช่วงนี้เราฝากด้วยเพลงของดอกอ้อก้านตอง
ดูซิว่าเขาร้องอะไรกัน รับรองว่าซึ้งแน่นอน
ช่วงหน้ากลับมากับคนสู้ชีวิต
สิ้นสวยสักผืน เสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนทางหลังแค้น